อีกหนึ่งเหตุการณ์ต้องบอกว่ายิงกันสนั่นกลางเมืองเลยนะคะ
ตำรวจตั้งด่านกวดขันวินัยจราจร
พุ่งแหกด่าน ตำรวจก็ไล่ตามเลยนะคะ โอ้โห ครับ

คุณผู้ชมให้ดูแล้วกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่า

เนี่ยค่ะอันนี้คือตอนที่เขาหนีด่านออกมาแล้วนะ

พี่ถอย มันทำเฮ้ย แจ๋ว เฮ้ย
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือกล้องหน้ารถของรถแท็กซี่นะคะ

หลังจากที่ไปชนรถคันหน้าเขาแล้วเนี่ยตอนแรกพี่แท็กซี่ก็บอกว่า
นึกว่าจะรอดอยู่แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหลบได้
ก็ไม่คาดคิดว่ารถบรรทุกพ่วงคันนี้จะถอยหลังกลับมา
ถอยกลับมาก็เหมือนว่าจะหยุดแล้วเพราะว่าคันหน้าเขาก็เลื่อนไปข้างหน้า
ถอยมาชนแท็กซี่เต็มแรงเลย
ลากถากไปอีกอะโคมคามโคมคามทีเดียว
ทั้งมวลเนี่ยนะรถบรรทุกคันนี้หกล้อคันนี้นะ
ชนรถชาวบ้านชาวช่องเข้าไปเนี่ยแปดคันรวด
จากการหนีด่านครั้งนี้แล้วก็ยังไม่หยุดนะคะ
ที่สำคัญก็คือรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจนะคะ
โดนลากไปตลอดระยะทางที่เขาหนีไปจนไฟลุกท่วมทั้งคันเลย
จนกระทั่งไปจนมุมอยู่ที่โรงพักปากเกร็ดค่ะ
เพราะว่าตำรวจโรงพักปากเกร็ดเนี่ยนำกำลังมาตั้งด่านสกัด
หน้าโชว์รูมโตโยต้านนทบุรีแจ้งวัฒนะ
รถบรรทุกน่ะรู้สึกว่าจะซิกแก๊กซิกแก๊กมาผิดปกติ
ผมก็เลย ขับรถ ชิดขวาตรง
เพราะผมผมอยู่เกาะกลางด้านขวาบนสะพานนะนะ
ผมก็หักชิดแล้วถอยหลังมาชนมาหลายคัน
ตอนแรกผมก็คิดว่าผมไม่โดนแล้ว
เขาเกิดยังไงไม่รู้หักนิดน่ะ
เลยกลายเป็นว่ารถผมนี่รับเต็มเลย
ก็อย่างที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยรับเต็มจริง

ตำรวจโรงพักทุ่งสองห้องเนี่ยเขาเล่าบอกว่า
เขาตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรอยู่ที่แยกหลักสี่แจ้งวัฒนะ
แล้วก็เรียกตรวจรถบรรทุกหกล้อคันนี้
แต่แทนที่คนขับจะหยุดไม่ค่ะเร่งเครื่องฝ่าด่านไปเลย

จนไปขี่ทันที่หน้าสารปกครองถนนแจ้งวัฒนะ
ตำรวจเนี่ยนะขี่รถขวางหน้าเลยนะคะ
คือเอามอเตอร์ไซค์ไปขวางไว้ด้านหน้ารถบรรทุกคันนี้แล้วจอดเลย
กะว่ายังไงก็ต้องหยุดเปล่าเลยค่ะ
คนขับรถบรรทุกคันนี้พุ่งชนรถจักรยานยนต์ตำรวจ
แล้วก็ลากไปตลอดทางจนเนี่ยค่ะ
ดูไม่ออกเลยว่านี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไร
คือไฟมันไหม้เหลือแต่ซากแบบนี้เลย
และระหว่างทางก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปตอนต้น
ชนดะไปทั่วเลยค่ะรถใครที่อยู่บนท้องถนนบริเวณนั้นเนี่ย

สุดท้ายอย่างที่บอกว่าตำรวจก็เลยต้องตัดสินใจ
ใช้ปืนยิงยางหน้าของรถบรรทุกคันนี้หลายต่อหลายนัด
จนกระทั่งสามารถควบคุมเหตุการณ์เอาไว้ได้
ผู้ชายในรถบรรทุกมีสามคนด้วยกัน
ก็โดนรวบตัวไปสอบสวนที่โรงพักทุ่งสองห้องค่ะ
เบื้องต้นสาเหตุคืออะไรรู้ไหมคะ
ยอมรับบอกว่าเพิ่งเสพยาบ้าก่อนขับรถมา

เหตุการณ์คล้ายกับตอนที่มีรถบรรทุกหนีแหกด่านเหมือนกัน
แล้วไปพุ่งชนถนนเอกมัยจำได้ไหมคะ
รถเสียหายกันไปหลายคันลักษณะเดียวกันเลย
สุดท้ายคดีมันก็มากขึ้นอีก
เป็นคดีไปชนเขาเยอะแยะไปหมดแปดคันทีเดียว